สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับสิ่งที่ทุกคนนั้นน่าจะรอคอยกันอยู่การจับสลากนะครับ
ก็เพิ่งจะเสร็จกลับกันมาเลยนะครับมาเข้าสตูก็ได้ทราบกันแล้วว่าเราต้องเจองานหนัก
เจอกับกาบอง แต่จริงผมว่านะเจอใครก็หนักหมดอะ
เอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยในงานเป็นยังไงบ้างครับคุณวรปัตรครับ
ก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณสุภสินนิราริสครับ
ซึ่งก็เป็นอุปนายกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ชื่อหลังนี่อ่านกี่รอบนี้ไม่มีผิดเพี้ยน

วิธีการในการจับสลากนะครับก็ไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกอันดับต่ำกว่าชาวบ้านทั้งหมดนะครับ

ทีมอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ
โดยแข่งขันเป็นคู่ที่สองในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
จะแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
และในวันเดียวกันผู้แพ้ก็จะมาเจอกันชิงอันดับสามนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับหลายคนที่มาเนี่ยเท่าที่รอติดตามกันจากรายชื่อล่าสุด
ที่เขายังไม่ส่งมานะแต่เราดูรายชื่อล่าสุดที่เขาอุ่นเครื่องหรือว่าเตรียมทีมกันเนี่ย
ก็มีหลายคนเล่นในลีกของยุโรป ครับ
ส่วนทางด้านคุณสุภสินลีลาริสนะครับ

ก็กล่าวว่าสามชาติที่เชิญมาเนี่ยถือว่ามีความแข็งแกร่งในทุกทีมนะครับ
เชื่อว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นความท้าทายสำหรับทีมชาติไทยครับ
เป็นสามทีมที่มีเขาเรียกว่านักเตะระดับโลกอยู่ทั้งนั้นนะครับ
การที่เราจับฉลากเจอใครก็แล้วแต่นะครับ
ถือว่าเป็นผลประโยชน์หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทีมชาติไทยมากนะครับ

ฉะนั้นเพราะฉะนั้นณวันนี้เราเจอใครก็ได้
เราก็ได้ รูปแบบของการเล่น
รูปแบบของนักเตะระดับโลก
มาดูเรื่องของตัวในการเข้าชมกันหน่อยนะครับ

ก็คือทั้งสองวันแล้วก็ทั้งสี่คู่นะครับ
ราคาก็มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท สามร้อยสี่สิบ บาท ห้าร้อยสิบ บาท หกร้อยแปดสิบ บาท
และแพงสุดก็คือแปดร้อยห้าสิบบาท

เพราะถ้าเกิดคุณถ้าคุณซื้อแบบว่าเป็นรายวันอะ

เอาล่ะก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะ

ในครั้งนี้ยี่สิบสองมีนาคมและยี่สิบห้ามีนาคมนี้

หลังจากนี้เราก็จะมีเรื่องราวต่างมาฝากกันนะครับ

ก็คงจะได้สัมภาษณ์บรรดาสตาร์ดังระดับโลกด้วย